วันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหนี้ทวงหนี้โหดเนี่ยหลายเรื่องนะคะ
มาดูเรื่องนี้ก่อนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาลูกหนี้เขาบอกว่าไปกู้เงินจากเพจปล่อยเงินกู้
พันเดียวเองนะพี่อุ๋ย แต่ดอกเบี้ยเอ่ยอะไรเอ่ย อืม
รวมแล้วต้องจ่ายคืนให้เจ้าหนี้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท
ทีนี้ค่ะหมุนเงินไม่ทันไม่มีเงินจ่ายเจ้าหนี้มาทวงถึงที่ทำงาน
แล้วมาทวงแบบโอ้โหทำร้ายร่างกายถึงหน้าที่ทำงานเลยนะ
ถ่ายคลิปประจานด้วยไปโพสต์ในโลกโซเชียลด้วยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคือคลิปนี้เมื่อวานตอนเย็นตลาดกลางเพื่อการเกษตรที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มีผู้หญิงสามคน ปรีเข้าไปเลย
จิกหัวทุบหัวตบไปเตะเสยหน้าลูกหนี้ลูกหนี้ก็เป็นผู้หญิงนะคะ
แต่มีผู้ชายคนนึงเดินตามถ่ายคลิป เพจที่ปล่อยเงินกู้
โพสต์คลิปนี้ใช่ไหมคะแล้วมีข้อความด้วยคุณผู้ชมลองดูข้อความเขาหน่อย
เขาโพสต์ข้อความว่าลูกค้าบางคนไม่ถนัดโอนเราก็เลยมีบริการเก็บยอดปลายทาง
ขากลับลูกค้าชวนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ยินดีรับใช้ อ่า
เครดิตเสียขี้โกงยืมลบล็อกทีมงานยินดีให้บริการ โอ้โห
นี่ดูข้อความของเขาค่ะในคลิปคุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะ
จะเป็นเสียงลูกหนี้ที่เป็นผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็มีคนมาห้ามค่ะ
ลูกหนี้ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาวสุธินีอายุยี่สิบสามยังมึนงงปวดหัวหน้าผากบวมมือบวม
เขาไปแจ้งความนะคะที่สพพระนครศรีอยุธยาเพราะว่าเขาเห็นคลิปตัวเอง
โดนทำร้ายแล้วก็แบบโพสต์ประจานในโลกโซเชียล เราส่งจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราไปที่เกิดเหตุค่ะ
หน้าจุดขายอาหารซีฟู้ดของตลาดนะคะแล้วทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาด้วยนะคะ
ประมาณหกโมงเย็นหกโมงกว่า นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
สักพักนึงเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุมาเป็นผู้หญิงเห็นไหมคะจิกหัวดึงนี่นี่สามคนเห็นไหม
สิไม่หยุดเลย นี่นี่นี่ ลูกห

คือเขาว่าเห็นเพจเฟซบุ๊กปล่อยเงินกู้

ติดต่อขอกู้เงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ ครับ

ทางเพจนี้บอกว่าอะได้รับการอนุมัติ
แต่โอนเงินให้เนี่ยแค่เก้าร้อยห้าสิบนะ
ต้องจ่ายเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยวันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
จ่ายรายวันนะคะเก้าวันค่ะ
ทีนี้รวมแล้วไอ้ที่หักไปห้าสิบบาท

กู้พันหนึ่งต้องจ่ายคืนให้เจ้าหนี้ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท

ต้องจ่ายวันแรกก็คือสิบสามพฤษภาคม

ถัดมาคือต้องจ่ายเลยอะ ต้องจ่ายเลย
คือเขาก็บอกว่าเนี่ยก็พยายามจะจ่ายให้อะ

ก็เลยเจรจาว่ารอหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวจ่ายให้หมดเลยทีเดียวทั้งต้นทั้งดอกสิบหกพฤษภาคม
เพราะว่าที่ทำงานให้เงินเป็นรายสัปดาห์
แต่โอ้โหเจ้าหนี้บอกไม่ได้ก็บอกว่าต้องจ่ายรายวันก็ต้องรายวันสิ
จะมาจ่ายทีเดียววันที่สิบหกไม่ได้บุกไปหาเลยนะคะ
จริงแล้วเจ้าหนี้ไปตั้งแต่บ่ายนะแต่ว่า ทางร้านเขาลูกค้าเยอะ อืม
หนี้ไม่กล้าทำอะไรกลับไปก่อนมาอีกทีตอนเย็น
สักหกโมงเย็นกว่าหลังเลิกงานนะคะ
แล้วก็ทำร้ายเลยเหตุการณ์มันเป็นไปตามคลิปนะคะ
คือลูกหนี้บอกว่า มั่นใจว่าที่มาทำร้ายไม่ใช่อะไรกรณีอื่นหรอก
มันเรื่องของการไปกู้เงินนี่แหละเพราะส่วนตัวไม่มีปัญหาอะไรกับใคร
แล้วเพจเจ้าหนี้โพสต์คลิปประจานด้วยทักแชทไปด้วยด่าเธอด้วย
บอกไม่สำนึกเลยใช่ไหมสิ่งที่ทำลงไป
เธอก็เลยตอบกลับไปว่าเจ้าหนี้ทำมันรุนแรงเกินไปนะ
แต่ฝ่ายเจ้าหนี้มาหาว่าเธอโกงนะคะ
เธอบอกว่าเธอพร้อมเคลียร์เธอไม่ได้โกงเธอยินดีจ่ายคืนตามที่ตกลงกันไว้
ก็บอกแล้วไงขอแล้วไงว่าสิบหกพฤษภาคมเดี๋ยวจ่ายทั้งต้นทั้งดอกเลย
แต่กลายเป็นว่าเธอมาถูกดักทำร้ายแบบนี้ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าคุยกับเขาเขารู้เรื่องแล้วเขาแบบเขาโอเคกับหนูไงที่ไหนได้อยู่ๆเขาก็มาหน้าร้านเลย แล้วก็มาลุมวิ่งเข้ามาใส่ใส่ใส่ใส่ใส่ใส่ ใส่เสร็จก็บอกว่า ไม่เอาแล้วก็ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็โวยวายโวยวายแล้วก็ไปแล้วก็บอกว่า แล้วตอนสุดท้ายก็หาว่าหนูแบบว่า เอารูปเด็กพิการไปโพสต์เฟซ
หลอกเอาเงินคนอื่นตั้งหลายคนอะไรอย่างเงี้ทั้งที่หนูไม่ได้โพสต์เฟสเลย
ก็งงตรงนี้แหละหนูก็เงยหน้าขึ้นมาถามคำนึง
ว่าเอาเอารูปเด็กพิการที่ไหนไปโพสต์เฟสอะไรประมาณเนี้ย
ทีนี้พวกพี่ที่ร้านก็บอกไม่ต้องไปถามเขาเดี๋ยวเขากลับมาทำร้ายร่างกายอีกก็เลยไม่ได้ถามอะไร
พูดไหมว่าแบบมึงเอาเงินกูไปมึงไม่คืนระหว่างที่ทำร้ายมีไหม

ก็พูดประมาณนั้นแหละหนูก็ฟังไม่ค่อยถนัดอะเพราะว่าหนูก็โดนลุมอยู่
เรายินดีที่จะจ่ายแต่แค่แต่แค่แค่อย่ามาทำอะไรแบบนี้
ใช่ เพราะไม่อยากให้มาที่นี่ที่ร้าน
เราไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าในเอก็แล้วกันนะคะ
ในเอนามสมมุติเล่าว่าตอนนั้นร้านเกือบปิด
ปิดเกือบหมดทุกร้านแล้วอะค่ะครับจนเนี่ยมีการรุมทำร้ายกันในลักษณะทวงหนี้
เขาก็ตกใจกลัวตอนแรกไม่กล้าเข้าไปช่วย
ลูกค้าที่อยู่ในร้านแนะนำตัวว่าเป็นตำรวจแล้วก็เข้าไปช่วยไป ห้าม อืม
ทั้งหมดก็ยอมเลิกราแล้วก็กลับไป
เขาบอกว่ามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
กับเงินกู้ หนึ่งพัน บาทแล้วถึงขั้นต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้เลยเหรอ
ตำรวจชุดสืบสวนสพพระนครศรียุธยาลงพื้นที่ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้า
แถวนั้นนะคะแล้วก็ไปหากล้องวงจรปิดเพื่อดูภาพเพิ่มเติม
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเงินกู้นอกระบบ
หรือเป็นการหยิบยืมเงินกันตามภาษาคนรู้จัก
เดี๋ยวต้องดูหลักฐานเพิ่มแต่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่า
เพจที่คนเจ็บไปกู้เงินมาเขาเป็นลักษณะแบบปล่อยเงินกู้เป็นจริงเป็นจังอะพี่อุ๋ย
เฉลี่ยขั้นต่ำก็จะแบบห้าร้อยถึงสามพันบาทขึ้นอยู่กับเครดิตคนกู้
แต่เวลาลูกหนี้จ่ายไม่ตรงเวลาเนี่ยนะโพสต์รูปประจานเป็นประจำเลย
โพสต์คลิปแบบตามไปทวงถึงบ้านเนี่ยมีหลายคลิปนะคะ
ว่าส่งสามสี่วันแล้วก็บล็อกบล็อกเฟสอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ถูกไม่ถูก ทำไม่
ไงพี่ถึงจะติดต่อเราได้ ถ้าไม่ได้อะจะต้องให้มาตามแบบนี้อีกไหมอะ แล้วแล้วไม่แล้วมีเฟซใหม่ป่ะ
พี่ไม่รู้ว่าของที่อื่นเขาจะมากันไหมนะ
แต่เขาอาจจะไม่มาถ้ายอดน้อยน้อยอะเออ
คุณผู้ชมเราเจอคนปล่อยเงินกู้เลยนะคะ

ที่ถ่ายคลิปเลยเขาให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
เขาบอกว่าคนเจ็บไม่ได้พูดความจริงนะ
ยังไงอะคือคนเจ็บอะไม่เคยบอกว่าจะใช้หนี้เลย
อืมคือคนเจ็บบอกว่าจะใช้หนี้วันที่สิบหก
พฤษภาคมทั้งต้นทั้งดอกใช่ไหมคะเจรจาแล้วอะไรแล้ว
แต่ฝ่ายเจ้าหนี้บอกเปล่าเลย อ่า คนเจ็บบอกรายวันไม่มีให้
ขอให้ทีเดียวก้อนเดียวเลย เจ้าหนี้บอกเปล่าเลย อ่า
ไม่ได้ติดต่อว่าจะใช้หนี้เลยตอนที่มายืมอะ
ก็ทำสัญญาเงินกู้ที่อยู่ที่อยู่ในสัญญาเงินกู้อะ
ก็ที่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ที่อยู่ไม่ตรงกับความจริง อืม
พอโอนเงินให้ปุ๊บบล็อกทุกช่องทางเลยอืม
แล้วก็นัดให้ไปรับเงินที่อำเภอบางปะหันพอไปก็ไม่เจอตัวอืม
อีกวันหนึ่งหลอกเจ้าหนี้อีกว่าไปรับเงินที่วัดท่าการร้อง
พอไปก็ไม่เจอตัวอีก อ๋อเหรอ
หนี้สืบรู้ว่าทำงานอยู่ที่ตลาดกลางก็เลยไปหา
ไปคุยกับหัวหน้างานของลูกหนี้ทางหัวหน้าบอกว่างั้นรอคุยหลังเลิกงานก็แล้วกัน
อืม พอมาก็มีผู้หญิงในคลิปตามมาด้วยเหตุการณ์มันก็เป็นอย่างในคลิปนั่นแหละ
ตัวผู้ชายคนนี้บอกว่าผมก็ไม่ได้เข้าร่วมทำร้ายนี่ผมถ่ายคลิป
อ่าแล้วผู้หญิงที่มาล่ะ ผู้หญิงที่ไปทำร้ายไม่ได้มากับผม อ่า
น่าจะเป็นคนที่เป็นเจ้าหนี้อีกลายหนึ่งหรือเปล่า อ๋อผมก็เจ้าหนี้เหมือนกันนั่นแหละ
แต่ว่าผมไม่เกี่ยวกับกลุ่มนี้ ไอ้กลุ่มเนี้ยเป็นเจ้าหนี้รายอื่นหรือเปล่า
ผมก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ ใช่ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงเขาดูหน่อยค่ะ
คือคือจุดประเด็นเนี่ยจริงๆอะมันไม่ไอ้เงินหนึ่งพันมันไม่ได้อะไรเลยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยผมไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะผมไม่ได้แบบไป ไปเก็บไปอะไรที่แบบจะไปบังคับอะไรผมไงก็ชาวบ้านเหมือนกัน ผมก็ชาวบ้านเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยคือน้องมันไม่ควรทำแบบนั้นผมอะพยายามบอกไปแล้วว่าอย่าอย่า อย่าเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันไม่ต่างอะไรกับมิจฉาชีพเลยนะที่ทำแบบเนี้ย ผมไม่ สามารถติดต่อได้เจ้าของร้านพยายามที่จะให้เขาออกมาคุย อื ม
ผมอะคอยเขาตั้งแต่ตอนบ่ายสอง อืมจนถึงร้านเลิกอะทางข่าว ครับ
แล้วทางตำรวจก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยเพราะผมไม่ได้ไปไปทำอะไรที่มันนอกเหนือไปกว่านั้น
เพราะเงินมันเท่านั้นแต่ผม อยากให้เขารู้ว่าเขาไม่ควรไปทำแบบนี้
นี่เจ้าหนี้รายนี้ที่เป็นผู้ชายที่เป็นคนถ่ายคลิปอะนะคะ
บอกว่าเขาได้ข้อมูลมาว่าลูกหนี้คนนี้ที่เป็นคนเจ็บอะ เขาเหมือนกับว่าไปกู้เงินจากหลายเจ้า
แล้วกู้เงินปุ๊บชอบบล็อกติดต่อไม่ได้แล้วก็ไม่คืนเงิน
แล้วเขาก็ไม่ใช่คนแรกนะที่ออกมาประจานลูกหนี้คนนี้แบบนี้นะคะ
ทางตำรวจสภ.เมืองพระนครศรีอยุธยาบอกว่าตอนนี้ก็ประชุมกันนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่ค่ะก็ขอหาข้อมูลก่อนนะคะ
กลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยตกลงแล้วใครเป็นใครมาด้วยกันหรือไม่อย่างไรเนี่ยเราต้องเอาให้ชัดค่ะ ครับ
การกู้เงินมันเป็นลักษณะไหนนอกระบบยืมกันแบบคนรู้จักหรืออะไรยังไงแต่ตำรวจบอกว่าคาดว่าใช้เวลาไม่นาน
แต่ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเหมือนกับเจ้าหนี้เขาเข้าพบตำรวจแล้วด้วยนะคะ อืม
ไปพบตำรวจแล้วเขาก็จะขอให้ข้อมูลในส่วนของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือผมว่าเรื่องของเงินกู้นอกระบบตรงนี้เนี่ยมันต้องรับความเสี่ยงกันทั้งสองฝ่ายอืมอ่า
ถ้าคุณไม่ไปในระบบนะ อ่าเพราะว่าคนที่เขาจำเป็นเขาก็บอกว่าโอ้ ค่ะ
ในระบบเขาไม่ทันหรอกเขาโอ้โหมันต้องใช้แล้วมันเดือดร้อน
จะเป็นจะตายแล้ว มันก็สองมุมคือคุณเป็นลูกหนี้ก็ต้องใช้หนี้นั่นแหละ
แต่ถ้าเป็นเจ้าหนี้ไปทวงหนี้โหดมันก็ไม่ได้เพราะคุณเป็นคนที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบ
คุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงอย่างที่เมื่อกี้เขาอ้างบอกโอ้โห
คนนี้ชอบให้ที่อยู่ไม่ตรงยืมแล้วไม่ใช้บล็อกเลิก
คุณก็ต้องไปฟ้องเรื่องช่อกงช่อกงอะไรคุณจะไปซ้อมเขาก็ไม่ได้ใช่ไหม
อืมแต่คนที่จะกู้นอกระบบคุณก็ต้องยอมรับว่าโอ้โหดอกมันแพงนะ
แต่คุณปล่อยเงินกู้นอกระบบแล้วดอกเบี้ยแพงเกินกว่ากฎหมายกำหนด
มันก็จะมีความผิดอยู่ดี ใช่ อันนั้นมีผิดผิดอยู่แล้วใช่ไหม
แต่คนจะไปเงินเนี่ยดูเห็นไหมพันหนึ่งอะภายในเวลาไม่กี่วัน
ปลาเข้าไปเกือบสองพันอะ อ้าวส่วน ค่ะ